คุณล่ะ โหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้เป็นรายการ

แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ

เข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆ
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
กลับมาเจอกับเรานะคะในวันศุกร์แบบนี้นะคะ

ก็จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปซอกแซกซุกซน

เพราะวันนี้รับประกันความแซ่บเพราะว่าคุณผู้ชายในฝันของเรา

แอบไปซื้อโมเดลรถบ้ามากๆเลยตอนนี้

แล้วซื้อมาแต่ละคันเนี่ยมันไม่ใช่บาทสองบาทนะ มันเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนแล้วแต่ โอ๊ยมันไม่โอเค น้องเข้าใจ feeling คุณพี่ดีทุกอย่างเลยนะคะ แต่แบบมันจะให้ห้ามมันก็ไม่ได้อะมันเป็นความสุขของเขา
ว่าถูก ปะ เอาอย่างงี้พูดเรื่องนี้มาดีเลยถ้าอย่างงั้นเราเอามาเป็นประเด็นประจันบานวันนี้เลยดีไหม นี่เลยค่ะแฟนคุณเสียเงินซื้ออะไรที่คุณมองว่าไร้สาระที่สุดในช่วงประเด็นประจันบาน ก็ จริง ใช่ ประเด็นประจัน ช่วงประเด็นประจันบาน บอกเลยนะคะว่าประเด็น
บานเรื่องนี้เนี่ยนะถือว่าเป็นเรื่องแบบซื้อของไร้สาระ แต่แบบพูดถึงผู้หญิงก็ซื้อของไร้สาระมา
คือถ้าผู้ชายมองผู้หญิงเนี่ยนะกับการเลือกช้อปปิ้งเขาก็มองว่าเราไร้สาระ
แต่คือถ้าเรามองเขาว่าพวกโมเดลอะไรมันทำไมอ่ะแล้วราคาแพงมากบางทีนะต้องแบบว่าซื้อแย่งกันในอินเตอร์เน็ตหรือว่าบินไปซื้อหรือว่าแบบว่าเกมออนไลน์อย่างเงี้ยหรือพวกมันเยอะมากแล้วเรารู้สึกว่าพวกผู้ชายซื้อเราไม่รู้จักพอสักทีคือเราซื้อบางทีเราแบบว่าเพื่อความสวยงามใช่ไหมเราไม่ได้เข้าข้างตัวเอง

ที่รู้สึกว่ามันไม่ได้ประโยชน์อะไร คือมันเอามาใช้ในชีวิตจริงไม่ได้อะค่ะ
แบบสี่พันห้าพันอย่างเงี้ยแล้วทุกครั้งที่ออกไปเที่ยวอะไรเงี้ยเขาจะไป Toys R Us แล้วเขาก็แบบไปซื้อ
แล้วมันมันไม่ได้น่ารักอะไรขนาดนั้น แล้วเขาก็มีเยอะมากแล้วอะค่ะ
ก็แบบไม่คิดว่าจะต้องการอีกอะไรอย่างนี้
นั่นเลยมันใช่เลยหนุ่มๆเนี่ยพูดเลยว่าเสียเงินซื้อเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ ไม่ ว่าจะเป็นแบบ ว่าของแต่งรถ แต่งอยู่นั่นนะเนาะ แล้วมันแพงด้วยนะ พวกของแต่งรถเนี่ย โอ้พี่ กาวเห็นแล้วเสียดายเงิน อืม นั่นไงจริงอืม
จับเป็นสามข้อของผู้ชายเลยไหมที่ชอบซื้อนะคะ มี
ใช่ที่ผู้หญิงมองว่าไร้สาระที่สุดข้อแรกเลยนั่นก็คือ

คือทำไมคะ อ้าวแต่ ซื้ออยู่นั่นน่ะ จริงๆ
เพราะหุ่นยนต์นะบางทีซื้อมาเป็นจิ๊กซอต่อกันเป็นสิบสิบกล่อง
แล้วกล่องพวกนี้ก็หลายพันบาทมากเลยนะคะ

เออเพิ่มราคาได้จากบางทีกล่องละหกพันบางทีขายกันได้เป็นหมื่นนะ

ไม่เป็นไรเก็บไว้เก็บไว้ เราเข้าใจเขาเราเข้าใจเขา โอเค
เราต้องเป็นผู้หญิงเข้าใจแล้วเราจะดูน่ารักขึ้น

ข้อที่สองก็คือเสื้อผ้าแฟชั่นแบบเดิม

พี่เอซื้ออีกแล้วกางเกงยีนตัวเป็นหมื่นนะ
ตอนเช้ามาปุ๊บใส่เสื้อแล้วให้พี่กาวดูอ๋อมโอเคไหม
นี่ ตัวใหม่แล้วนะ ขอบ นี่ขอบขอบสีแดงขอบสีแดง เย็บเย็บเออผู้ชายเขาก็
มีมุมความสุขของเขาเล็กน้อยไปปล่อยเขาเถอะ

ไอเทมเกมออนไลน์

ทุกอย่างออนไลน์ตอนนี้เล่นกันกับเพื่อน

ซื้อโทรทัศน์ใหม่อะคิดดูเด็

แต่ว่าอยากจะให้แบบว่าพอประมาณนิดนึง

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทุกอย่างมันอยู่ในความพอดี
มันลำบากแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณทำคือมันเกินไปอะไรอย่างนี้
เราก็ไม่ควรจะไปห้ามแต่ถ้ามันมากเกินไปจริงก็ฟังคุณผู้หญิงบ้างก็ได้นะคุณผู้ชาย
บางคนบางทีอินอะไรมากแล้ว ไม่ลืมหูลืมตาไง
บางทีถ้าเกิดว่าผู้หญิงซื้อมากๆคุณผู้ชายห้ามได้นะ
จริงคนจะเป็นแบบว่าคู่กันอะไรอย่างนี้มันต้องช่วยเตือนกัน
ใช่ เพราะฉะนั้นอีกสามอย่างที่เขาพูดกันมาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผู้หญิงรู้สึกว่ามันไร้สาระในมุมของผู้หญิง
แต่เราก็เข้าใจคุณผู้ชายนะคะเพราะฉะนั้นเอาแบบพอดีพอดี
ใช่เราเข้าใจว่าชอบนะเหมือนเราแต่ว่าถ้าเกิดว่าเสียเงินเยอะเสียดายเงิน
นี่แต่ช่วงหน้ามันจะละลายแล้วว่า มาแล้วไงคนนี้เลย พูดเลยว่าฮอตมากๆเลยตอนนี้ หน้าตาเขาจิ้มลิ้มน่ารักมากๆเลยอะ น้องเป่า อะมาแล้วด้วยอะ เอามาได้เลยช่วงนี้เลยค่ะ ผู้ชาย ในฝันหน้าหยิก แก้มอะหน้าเหมือนหนวดแมวอะ โอ้เนาะ ไปไปคุยกับหนวดแมวของเรากันดีกว่า ผู้ชาย ใน ฝัน